เมื่องานวิวาห์พระราชทานสุดหรู

เรื่องราววุ่นๆจึงได้เกิดขึ้น
แปลเปลี่ยนเป็นความรักลึกซึ้ง
จนกระทั่งความลับบางอย่างเปิดเผย
เขาและเธอจะทำเช่นไร
เพื่อกู้สถานการณ์กลับคืน
ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก

เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง